ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับสยดสยองมากที่โคราช
หลานชายคนนี้ครับใช้มีดฟันป้าตัวเอง กลางดึกนะฮะอืม
ซึ่งป้าเนี่ยป่วยสติไม่ดี

ฟันป้าจนตายเสร็จแล้วเขาไปขู่บังคับน้องบอก
เฮ้ย กูฆ่าป้ามา มึงช่วยกูเอาศพป้าไปทิ้งหน่อย อุ้ย
ถ้ามึงไม่ทำกูจะฆ่ามึงอีกคน

สุดท้ายเอาศพไปทิ้งที่เป็นเหมือนกับท่อท่อระบายน้ำ

ไกลจากบ้านที่เขาก่อเหตุหลายกิโลอยู่เหมือนกัน

จับตัวได้ไหม ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ครับ
ตีสองกว่าที่ผ่านมาครับตำรวจสภ.บัวใหญ่
รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าแล้วนำร่างไปยัดท่อน้ำ
บริเวณฝ่ายน้ำล้นครับในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่
พบร่างผู้ตายเป็นผู้หญิงอายุ ห้าสิบแปด ปี
มีผ้าห่มห่อร่างไว้แล้วเหมือนกับมีฟูกที่นอนบางๆนะฮะ

ตามร่างกายพบร่องรอยถูกฟันหลายแผลโดยเฉพาะบริเวณต้นคอครับ คนก่อเหตุก็คือหลานชายของผู้ตายอายุ ยี่สิบห้า ปี ชื่อนายภูตรวัน ตำรวจตามจับกุมได้ครับ
ตัวที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่ ผู้ชายคนนี้ครับ
สอบสวนน้องชายของนายภูตะวัน เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
กลางดึกที่ผ่านมา พี่ไปฆ่าป้าเสร็จ
เดินมาบอกผมบอกว่ามึงต้องช่วยกูเอาศพป้าไปทิ้ง

เขาก็ต้องจำใจขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เนี่ยฮะ
เอาผ้ารองแล้วก็เอาศพป้ามาไว้ตรงจุดนี้
พอมาถึงบริเวณเหมือนกับฝ่ายน้ำล้นที่มีท่ออุโมงค์แบบนี้ครับ
พี่ชายก็ลงไปสำรวจ เขาอาศัยจังหวะนั้นน่ะ
บิดรถไปแจ้งตำรวจว่าคุณตำรวจพี่ชายผมฆ่าป้าจนตายแล้ว

จุดที่ทิ้งศพห่างจากบ้านที่ก่อเหตุ สาม กิโลเมตรครับ
ฟังเพิ่มเติมฮะ ในบ้านผมไม่รู้อะไรเลยครับ ครับครับผมไม่รู้อะไรเลย รับอยู่เนี่ย แล้วที่นี่เขาบอกให้เรามาช่วยยกนี่จ้ะหรือยังไง ครับ ไม่ก็ประมาณว่าผม อะไรประมาณนี้ครับ เขาเขาบังคับเราไหม
ติเขาเคยบังคับให้เราทำอะไรอะไรที่แบบทำไมเราต้องกลัวขนาดนั้นล่ะค่ะ หมายถึงว่าถ้าเราไม่ช่วยล่ะเขาจะทำอะไร ผมไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบเลยก็คือว่า ถ้าผมไม่ ช่วยตรงนั้นมัน
คนที่ว่าอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นมัน มันอธิบายไม่ถูกครับ
แต่ว่าถ้าว่าผมรอดได้ถึงขนาดนี้ก็ประมาณโอเคแล้วคือเขาขู่ฆ่า
เขาขู่ฆ่าฮะ น้องบอกแบบนี้นะครับอืม
ถามเพื่อนบ้านครับลุงสมชายอายุเจ็ดสิบห้า
บอกว่าช่วงกลางดึกได้ยินเสียงคนก่อเหตุ
คือนายภูตรวันอายุ ยี่สิบห้า ปีเอะอะโวยวายไล่คนในบ้านให้ไปอยู่ที่อื่น
และที่ผ่านมาก็เคยเตือนหลายครั้งแล้ว
เวลาเสียงดังคนเขาจะหลับจะนอน ค่ะ
ปรากฏว่าโดนด่าสวนกลับมาทุกทีฮะ

แล้วป้าคนที่ถูกฆ่าน่ะไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนฆ่าตอนไหน
คือเสียงดังเหมือนทะเลาะกันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเสียงก็เงียบไป
รู้อีกทีอ้าว ป้าโดนหลานฟันจนตายแล้วเหรอเนี่ย
แล้วคนก่อเหตุสตาร์ทรถบิดมอเตอร์ไซค์ออกไป
จังหวะนั้นนะครับเลยคิดว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้วกับบ้านหลังนี้
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
บริเวณบ้านที่เขาก่อเหตุเขารับว่าพลาดที่ฆ่าป้า
และอ้างว่าเมาจนขาดสติ ตอนที่ไปเจอตัว
ให้การวกไปวนมาสภาพเหมือนคนเมายังไม่ส่างดี
อ้างว่าเมาขาดสติและขอให้ป้าอโหสิกรรมให้
มาขอตอนนี้สายไปไหมเนี่ย

ค่ะ
ก็เมาขาดสติเลย ครับก็เลยทำ สิ่งที่เออผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตอะ ครับ
ปกติแล้วอาศัยอยู่กับป้าแอนประจำไหมครับ
ประจำ เราได้
คิดมาก่อนไหมได้เตรียมการมาก่อนไหม

วินาทีนั้นคือสาเหตุอะไรครับพี่

คิดแค่ว่ามัน เหตุมันเกิดแวบเดียวอะพี่เออมันเกิดไม่ถึงเออยี่สิบวิอะ
เนี่ยครับผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตอ้างแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ให้การไปก็เหมือนกับเสียงสั่นเครือด้วยนะครับ
ครอบครัวนี้เนี่ยอาศัยอยู่กันสี่คนนะฮะก็จะมีครอบครัวของผู้ตาย
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคุณป้าที่สติไม่ค่อยสมประกอบนั่นแหละครับ
เป็นบุคคลที่ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะสำหรับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ทางด้านของอาสาสมัครในพื้นที่ก็คอยไปตรวจเยี่ยมติดตาม
ก็ไม่คิดว่าพอช่วงตกดึกเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนช็อกขนาดนี้
ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเครียดที่เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยมาดูแลคนในบ้าน
คิดว่าบ้านตัวเองนั้นผิดปกติไม่เหมือนบ้านของคนอื่น
ก็เลยลงมือก่อเหตุแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคงจะต้องรอการตรวจสอบอีกครั้งนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าอันตรายแล้วก็น่ากลัวมากนะครับ